คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังออกเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการจราจรกันนิดนึงพาไปดูที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือที่ขนส่งหมอชิดกันเลยค่ะ
ตลอดทั้งวันประชาชนไปใช้บริการเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่วันนี้คนไม่เยอะเท่าเมื่อวาน จากการสอบถามส่วนใหญ่เขาบอกว่าจองตั๋วกันไว้ล่วงหน้า
กินกันที่กรุงเทพเพื่อลดค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
วุ่นวายก็กลับไปพักใจอยู่ที่นู่น

ฝ่ายบริหารการเดินรถบริษัทขนส่งจำกัด
บอกว่ามั่นใจค่ะว่าไม่มีปัญหาผู้โดยสารตกค้างแน่นอน
แต่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือเที่ยวรถล่าช้า

เมื่อวานมีผู้โดยสารใช้บริการมากที่สุดในเที่ยวขาไปกว่า หกหมื่น คนนะคะ
วันนี้ประมาณการว่าผู้โดยสารจะเดินทางประมาณ สี่หมื่นสามพัน คน
จัดรถเอาไว้ สามพัน เที่ยว
ส่วนขากลับคาดว่าประชาชนจะเดินทางมากที่สุดในวันที่สองมกราคมนะคะ

จัดรถไว้บริการ สามพันสี่ร้อย เที่ยว
ประสานผู้ให้บริการรถแท็กซี่ไปคอยรอรับผู้โดยสารแล้วด้วยค่ะ
ส่วนที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงมีประชาชนไปใช้บริการกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ตัวโดยสารในเส้นทางระยะไกลเต็มทุกที่นั่ง
แต่เนื่องจากประชาชนบางส่วนต้องการเดินทางก็เลยเปิดขายตัวโดยสารแบบยืน
จะได้อำนวยความสะดวกนะคะแต่ขายจำนวนจำกัดนะคะ
จะได้ไม่แออัดจนเกินไปบนขบวนรถ
คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการวันนี้ค่ะประมาณ หกถึงเจ็ด หมื่นคน
สำหรับการเดินทางขาออกโดยอากาศยานผ่านท่าอากาศยานดอนเมือง
คาดว่ามีผู้โดยสารประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคนค่ะ
มีจำนวนเที่ยวบิน สี่ร้อยสี่สิบแปด เที่ยว
ท่ากาศยานสุวรรณภูมิมีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน
มีเจ็ดร้อยแปดสิบหกเที่ยวบิน
มาดูการจราจรบนถนนพหนโยธินหมายเลขหนึ่ง
บริเวณสะพานเดชาติวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ประตูสู่ภาคเหนือนะคะ
ตำรวจจราจรต้องเปิดช่องทางการจราจรพิเศษระบายรถที่ปริมาณหนาแน่นค่ะ
ประชาชนบางส่วนเลี่ยงไปใช้ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดและหนึ่งสองสอง
จากการตรวจสอบมีรถติดสะสมช่วงสัญญาณไฟจราจรเท่านั้น
แต่คืนนี้รถอาจจะเยอะขึ้นนะคะตำรวจทางหลวงเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว
จัดจุดบริการประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วค่ะ
ประตูสู่ภาคอีสานค่ะการจราจรบนถนนมิตรภาพ
ช่วงตะมนต์ทัพกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
รถเริ่มชะลอตัวรถเยอะนะคะ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในช่วงที่ต้องขับขึ้นเนินทับกวาง

ตำรวจทางหลวงบอกว่าวันนี้ยังไม่เปิดช่องทางพิเศษ

ประชาชนทยอยเดินทางกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
ก็จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้นะคะ
สำหรับประชาชนที่เดินทางจะได้เดินทางกันอย่างปลอดภัยค่ะ